ใช้ปืนอากาศบุกเข้าไปยิงคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่
ก็คือแฟนสาวเนี่ยเพราะว่าแฟนสาวเริ่มตีตัวออกห่าง
เพราะรู้ว่าตัวเองมีครอบครัวอยู่แล้ว
ล่าสุดเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
พร้อมกับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุแต่ว่าใช้หลักทรัพย์เป็นที่ดิน
มูลค่า ห้าแสน บาทประกันตัวออกไป
หลายคนเป็นห่วงเรื่องนี้ว่าประกันตัวออกไปแล้วจะยังไงต่อเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพักของนางสาวจิรพันธ์แก้วชนิด
ผู้ก่อเหตุคืออาสาสมัครอภิเชษแก้วนวล
เหตุการณ์ก็คืออาสาสมัครอภิเชษใช้ปืนอากาศ
ยิงนางสาวจิรพันธ์หนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเลยค่ะ สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นนางสาวจิรวรรณถูกจิรพันธ์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าอาสาสมัครอภิเชษผู้ก่อเหตุติดต่อขอเข้ามอบตัว
แต่ยังไม่ได้ระบุช่วงวันและเวลา
แต่เข้าเข้ามอบตัวแล้วนะคะ ล่าสุดข้อมูลก็คือเข้ามอบตัวโดยมีผู้บังคับบัญชาฝ่ายปกครองอำเภอจะนะ
พามามอบตัวและเอาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือปืนอาก้ามามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมด้วย
จากการมอบตัวค่ะ พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนากับอาสาสมัครอภิเชษฐ์โดยมี ขออภัยนะคะ
โดยผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธและขอไปให้การในชั้นศาลต่อไปก่อนที่จะมีการใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
มูลค่า ห้าแสน บาทยื่นขอประกันตัวโดยทางพนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้ประกันตัวออกไปนะคะ
หลังจากนี้จะสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีต่อไป
หลายคนฟังข่าวแล้วหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะอ้าวฆ่าคน หลักฐานค่อนข้างชัดเจนแบบนี้ประกันตัวออกไปแล้วจะรอดไหมแล้วจะยังไง
บอกว่าตอนนี้เองตำรวจก็มีพยานหลักฐานนะทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุ
แม้ว่าจะประกันตัวออกไปแต่ว่าต้องไปสู้ในชั้นศาลกันนะคะ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจถึงที่มาที่ไปเนี่ยพบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวเจียรพันธ์ผู้ตายเนี่ยเป็นม่ายมีลูกสองคน
และเป็นผู้จัดการห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่
โดยอาสาสมัครอภิเชษมาขอคบหาเป็นแฟนแล้วก็เป็นแฟนกัน
จากนั้นผู้ตายพยายามตีตัวออกห่างเนื่องจากไปทราบข้อมูลว่าอาสาสมัครอภิเชษมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
และก่อนหน้านี้ยังเคยมาก่อเหตุยิงปืนข่มขู่ที่หน้าบ้านผู้ตายมาแล้ว
และผู้ตายก็เคยไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะก่อนที่จะมาถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านพักค่ะ
คนที่ฟังข่าวแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตำรวจยืนยันว่าแม้ว่าจะประกันตัวออกไป
แต่ว่าพยานหลักฐานแน่นหนาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ ค่ะ